นอกจากการเปิดห้างวันนี้วันแรกแล้วก็มีการปรับเวลาเคอร์ฟิวใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ
จากเวลาสี่ทุ่มเป็นห้าทุ่มก็ไปสิ้นสุดที่ตีสี่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นขนส่งสาธารณะก็ต้องมีการปรับเวลาเพิ่มขึ้นเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นรถสาธารณะรถเมล์ใต้ดิน บี ที เอส แล้วก็ Airport Link
ที่จะต้องปรับเวลาให้สอดคล้องกับเวลาที่เพิ่มมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ

เริ่มต้นกันที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมเนี่ย
สายสีม่วงเนี่ยเขาจะให้บริการตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ส่วนสายสีน้ำเงินเริ่มหกโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง
ทั้งนี้ขบวนรถนะคะขบวนสุดท้ายจะถึงสถานีปลายทางในเวลาสี่ทุ่ม
เขาก็จะขยายเวลาจากเดิมเนี่ยปิดสามทุ่ม
ก็จะขยายเป็นสี่ทุ่มครึ่งทุกสถานีนะคะ
ทั้งสายสุขุมวิทแล้วก็สายสีลมด้วย
เช่นเดียวกับสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์นะคะ
ปรับเวลาใหม่จากเดิมตีห้าครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง
ก็ปรับเป็นตีห้าครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง
โดยรถไฟขบวนสุดท้ายเนี่ยจะออกจากสถานีพญาไท
และสถานีสุวรรณภูมิเวลาสี่ทุ่ม
ถึงสถานีปลายทางเนี่ยเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ไปดูรถเมล์ขสบกกันกันบ้างเขาก็ปรับ
เวลาให้บริการเดินรถโดยสาร โดยให้บริการเวลาตีห้าครึ่งถึงสี่ทุ่ม เวลาสี่ทุ่มก็คือเวลาที่รถโดยสารเนี่ยกลับถึงอู่จอดรถนะคะ

ในช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเช้าตีห้าถึงแปดโมงเช้า
คือเขาจะปล่อยรถระยะห่างกันไม่เกินห้า
ถึงสิบ นาทีนะคะแล้วก็จะปล่อยรถโดยสารคันสุดท้าย
ออกจากท่าปลายทางในประมาณสามทุ่ม เพื่อให้พนักงานสามารถนำรถกลับเข้าอู่
จอดรถได้ทันเวลาสี่ทุ่มนั่นเองนะคะ